ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ

มีงูมันซุกอยู่ตรงไหนหรือเปล่า

แล้วเวลาที่เรานั่งปลดทุกข์นั่งทำธุระอยู่

ทีนี้แหละครับมีผู้ชายคนหนึ่งฮะ
กำลังปลดทุกข์อยู่ แล้วเจองูเหลือมเนี่ยโผล่ออกมา ค่ะ
จากโถส้วมของเขา แล้วมากัดงูน้อยของเขา อืม
อืมคุณเขาเรียกว่ากัดอันทะ
อวัยวะเพศของผู้ชายคนนี้จนเลือดสาดรีบนำส่งโรงพยาบาล

ไปดูภาพเหตุการณ์ไม่ใช่เหตุการณ์ตอนกัดนะ
โอเค เอาละครับ ตัวใหญ่นะครับ ฝากเตือนพี่น้องประชาชนของเราครับ
ตัวใหญ่ยาวมากเลย ห้องน้ำ
ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์มาถ่าย
พี่พี่ผู้ชายใช่ไหมที่โดนกัดไข่

เห็นแล้วแบบสยดสยองเหมือนกันนะ
ยิ่งคนกลัวงูนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนที่เราต้องเซ็นเซอร์เพราะว่าที่พื้นห้องน้ำมีเลือดด้วย

เลือดของคนนี่แหละฮะที่ไปเข้าห้องน้ำแล้วโดนกัดเนี่ยนะครับก็เรียกว่า
กว่าเจ้างูตัวนี้จะถูกจับได้ก็ทำเอาเจ้าหน้าที่เหงื่อตกเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้ในห้องน้ำ

แขวงและเขตวังทองหลางกรุงเทพนะครับ
ผู้ประสบเหตุที่โดนงูกัดเข้าที่อวัยวะเพศ
คือนายเทิดศักดิ์แก้วแพงพันธ์อายุ สี่สิบห้า ปีเจ้าของบ้าน
เปิดใจถึงเรื่องราวสุดสยองที่เขาเจอว่า
ขณะกำลังนั่งปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำ
จู่ก็รู้สึกเหมือนโดนอะไรบางอย่าง
งับเข้าที่อวัยวะเพศอย่างแรงจนสะดุ้งลุกขึ้นยืน
คุณถ้าเราไม่เคยผ่านประสบการณ์งูงับเราจะไม่รู้ความแรง
ของปากงูที่มันงับนะ

เราก็พยายามถามพี่พี่มันมันแรงขนาดไหนนะ

แต่มันงับเข้าอย่างจังเลยนะฮะที่อวัยวะเพศของเขาเลย
เขาลุกขึ้นยืนก้มไปดูถึงกับพังงะ
งูตัวใหญ่มันงับคาอยู่ที่พวงสวรรค์ของเขา

ใช้มือบีบคองู
เพื่อจะให้งูมันอ้าปากให้ได้
พองูมันยอมคลายของเขาออกมาแล้วนะ

เลือดยังสาดอยู่เลยนะครับ ฟังเสียงพี่เทิดศักดิ์เขาเล่าให้ฟังนะฮะ ค่ะ พอดี ก็ทำธุระส่วนตัว แล้วมีความรู้สึกว่า เหมือนโดนอะไรกัดนะพี่ งับขึ้นมาเลยแล้วผมก็บีบคอมันอะ มันงับกว้างมากเลยตัวใหญ่ ผมก็บีบคอมันแล้วก็สลัด แค่นั้นครับแล้วผมก็ เพื่อนข้างบ้านก็พาไปโรงพยาบาล มันกัดเข้าตรงไหน ตรงพวงพอดีเลยครับ
ระหว่างควงกับไอ้นี่พอดีเลยครับ ตรงนี้เลยพี่ แล้วหมอบอกเป็นอะไรมั้ง เอ่อไปที่คลินิก ศูนย์แพทย์ใช่ไหม
ตอนแรกเขาพาไปที่นี่แล้วทีนี้ทางทางที่นี่เขาคือทางเราก็ไม่แน่ใจว่างูอะไร
ใช่ไหมครับเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวให้เช็คกับทางนี้ว่างูอะไรให้ผมอะเช็คกับทางที่บ้านได้ไหมว่า เห็นกู้ภัยเขามาจับอยู่ว่าเป็นงูอะไร ทีนี้ผมก็บอกเขายังเช็คไม่ได้เขาเลยไม่แน่ใจเขาเลยเอาผมไปส่งเพชรเวช พอไปถึงโรงพยาบาลเพชรเวชก็ทางน้องที่นี่เขาก็ส่งไปให้บอกว่า
คุณผู้ชมครับเห็นพี่เทิดศักดิ์เขาให้สัมภาษณ์
แล้วก็ดูท่าทางแข็งแรงแต่จริงเขายังเจ็บอยู่นะ
เพราะว่าเขามีบาดแผลที่บริเวณอวัยวะเพศทั้งหมด

ตรงตัวอวัยวะเพศเลยสองจุด
แล้วก็ที่บริเวณอันทะอีกสองจุด
มันเป็นบาดแผลเขี้ยวงูลากยาวนะคุณเขาบอกแบบนี้
คุณหมอนะต้องเย็บ สิบห้า เข็มนะครับ
เทิดศักดิ์เล่าให้ฟังบอกว่า

เห็นหัวงูมันโผล่ออกมาจากชักโครกแล้ว
เคยถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาให้พี่เทิดศักดิ์เจ้าของบ้านดู

แต่ปรากฏว่าตอนนั้นหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ

แล้วพี่เทิดศักดิ์เขายังบอกว่ายังแซวกันเล่นอยู่เลยนะ
ใครเข้าห้องน้ำระวังนะเดี๋ยวโดนงูงับนะเดี๋ยวระวังนะ
แล้วก็แซวกันแบบนี้สองเดือน
เทิดศักดิ์เขาก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำชั้นล่าง

ไม่คิดว่ามันจะซ่อนตัวอยู่ตรงนี้

หรือว่ามันมีทางเข้าทางออก
โผล่และสุดท้ายก็มาโผล่กัดอวัยวะเพศของเขาจนได้
ใช่ซึ่งพี่เขาบอกนะหลังบ้านพี่เทิดศักดิ์เนี่ยเขาติดกับป่าไง
ครับ แล้วแล้วงูเนี่ยมันอาจจะเข้ามาจากทางบ่อเกรอะ แล้วก็พอมันเลื้อยผ่านเข้ามาเนี่ยมันก็เลยเข้ามาอยู่ในชักโครกแบบนี้ เนี่ยนะคะ เอออืม ครับอืมงูมันอยู่ได้ทุกที่จริงๆนะคุณนะ อย่าคิดว่าบ้านเราอยู่ในเมือง บ้านผมเนี่ยกรุงเทพเหมือนกัน
เจองูเป็นประจำจับได้แบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยอะ สัก พักในกลุ่มหมู่บ้านแล้ว โอ้โฮ ไม่ต่างกันเลย อะ
ไม่ต่างกันเลยครับ